คุณผู้ชมครับตีหนึ่งคืนวันที่สามสิบที่ผ่านมา
นะฮะขณะที่ทุกคนนอนหลับ ต้องทำ เสียงแบบนี้ ต้องทำเสียงต่ำ ด้วย
นะครับกล้องวงจรปิดจับภาพนี้ได้
ช่วยกันดูหน่อยว่ามันคืออะไรครับ มันคือคน
ทำไมเงามันมันหายไปเลยเหรอครับ มันมันคือเงาอะ
มันคือเงา มันคือเงาแต่ทำไมมันเคลื่อนแบบนี้
แล้วมันหายเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้ บนท้องฟ้ามีอะไรหรือเปล่า
เรามาดูกันค่ะเงาดำธมึนที่คุณผู้ชมเห็นไปสองรอบ
รอบที่สามรอบนี้นะฮะตอนแรกอยู่หน้าบ้านนี้
เคลื่อนไปอยู่บ้านฝั่งตรงข้าม คือเจ้าของบ้านเอาคลิปมาโพสต์
แล้วก็ให้ข้อมูลว่ามันเกิดขึ้นตอนตีหนึ่งคืนวันที่สามสิบธันวาคม
สิ่งที่เจอมันคืออะไรกันแน่จึงนำมาสอบถามความคิดเห็นจากชาวเน็ต
ให้ช่วยสันนิษฐานหน่อยว่านี่คืออะไรกล้องวงจรปิดหน้าบ้านจับภาพไว้ได้
ชาวเน็ตเข้าไปดูก็มาแสดงความเห็นแตกต่างกันออกไปส่วนใหญ่มองว่า
เหมือนที่น้องปุ้ยคิดมันเป็นเงาของสิ่งมีชีวิตที่วิ่งอยู่บนสายไฟด้านบนหรือเปล่า
กระรอกหรือเปล่าหนูตัวใหญ่หรือเปล่านะครับเพราะเมื่อกระรอกหรือว่าหนูที่วิ่งอยู่ใกล้หลอดไฟ
เงาที่ตกกระทบลงมาที่พื้นเนี่ยมันจะใหญ่กว่าของจริงหลายเท่านัก

อ่านี่อันนี้ส่วนก๊อฟสายมูอาจจะมองทางฝั่งนี้เหมือนกัน
คือมุมในความเชื่อศัยศาสตร์เขาบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนมาขอส่วนบุญส่วนกุศลหน้าบ้าน
หรือเป็นวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ทางที่ดีเพื่อความสบายใจ
คุณก็ทำบุญใส่บาทอุทิศส่วนกุศลซะนะครับ
เออดูสิฮะ
ก็ไปทำบุญก็เท่ากับว่าเป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยใช่ไหมคะ